ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

เหมือนวูบลงวูบขึ้นวูบลง

พอรู้สึกตัวอีกทีนึง
องค์ใหญ่มาก เรา องค์ใหญ่ไหมฮะ เป็นตึก
เนี่ยจะอยู่แค่ใต้ตรงนี้ของท่านเอง
เหมือนกับท่านเป็นภูเขาเลยใช่ไหม ใช่พี่ก็ก้มลงกราบปลกปลก

มาทำไม อยากรวยค่ะ
คำเดียวเลยบอกอยากรวยค่ะ

เราก็อ้าวเฮ้ยใครเคาะประตู

เป็นญาติก็มาเคาะ พอเสร็จแล้วก็อ่าพอเสร็จแล้วเราก็นั่ง
แล้วลองฝืนนั่งใหม่ต่อไม่ไปแล้วได้แค่นั้น
แสดงว่าได้ครั้งเดียว เอง ครั้ง เดียวไม่เคยได้อีกเลยเพราะจิตไม่นิ่ง
จิตไม่นิ่งเพราะอะไร เพราะเรารวยละ จิตมันไม่นิ่งมันไม่ว่าง เพราะอะไร
ที่จะคิดที่จะทำแบบนี้มันเป็นเรื่องจริง
แสดงว่าตอนนั้นมันจะไม่มีเรื่องในสมองเยอะแยะ
คือเป็นเรื่องอยู่ง่ายๆประมาณ ยี่สิบแปดแต่งงานได้ปีเดียว
ที่บอกว่านั่งสมาธินั่นน่ะมั่นใจนะว่าเราไป เห็นเอง หรือไม่ได้เรา เราฝันไปหรือเปล่า ไม่ ได้หลับไม่ได้ฝันไม่
ไม่ได้ฝันนะ เราก็ไม่รู้อันนั้นคือจิตหลุดเรายังไม่รู้หรือว่ามันแค่ อะไรของเราเราก็ไม่รู้
แต่เราก็ไม่ได้คิดอะไรเยอะนะคะ อันนี้ก็ลองฟังจากไปเลยคือ ตัวเองเจออะไรเครียดๆแต่เห็นคนอื่นเขาบอกว่านั่งสมาธิแล้วมันจะดี
คลาย จะผ่อนคลายก็เลยไปก็เลยไปแอปนะไม่ได้แอปหรอกไปนั่งเล่นเล่นลอง
เล่นลองเผื่อว่านึกจะเผื่อว่าก็ไปนั่งธรรมดา
พุทเข้าโทออกพุทเข้าโทออกหายใจแรงๆตามที่เขาบอกแป๊บเดียวเองไม่ถึงห้านาที

ทั้งองค์ ท้องแล้วก็ยิ้มองค์ใหญ่มาก
ที่ป้าเล้งเห็นใหญ่กว่าสตูดิโอเราไหมฮะ

เยอะมาก มันเป็นลานโล่ง ภูเขา
เป็นดินโล่งๆใหญ่ๆแล้วองค์ใหญ่มาก

ตอนแรกเพราะว่าอีนี่บ้าเปล่า

จนมาหลังเนี่ยแก่แล้วมันเริ่มผ่านมานานแล้ว
หลังจากเหตุการณ์วันนั้นที่มีคนมาเคาะประตู
ปุ๊บ ชีวิตเปลี่ยนไปไหมฮะ
ก็ยังไม่รู้เรื่องอีกแต่อีกสักอาทิตย์หนึ่ง

เหมือนจะฝันนอนแล้วฝัน
ฝันว่าไปซื้อลอตเตอรี่นะ
ในชีวิตเจเล้งเนี่ยพ่อแม่สอนมา
ไม่เล่นการพนันไม่ซื้อลอตเตอรี่
ซื้อไม่เป็นเราก็ซื้อตรงไหนยังไม่รู้
ก็เดินไปทางถามญาติญาติทางนั้นเขาว่า
ซื้อกันตรงไหน เขาก็ชี้ร้านนั้นนะมี อืม
มีไปถามเจ๊คะจะซื้อไอ้นี่ขายไหมคะ
ก็บอกขายแล้วออกมาตามนั้นเป๊ะจริงๆ

ไม่ค่อยมีซื้อหวยนี่เสียดายมากเลยเก็บไว้กินดีกว่า

เขามาในฝันลักษณะที่เขามาเป็นยังไงครับป้าเล้ง
ก็เหมือนองค์ที่มาจูงไปนั่นแหละค่ะ

เขามากระซิบว่ายังไง ซื้อหวยนะ แล้วก็ เอาไป ซื้อหวยนะ
ทำบุญครึ่งหนึ่ง เออก็พอดีเห็นวัดใกล้ๆบ้านเนี่ย ก็ไปทำอาหารไปถวายพระ เอาไปทำหกพันเลย
หมดไปครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งเก็บไว้

ก่อนใกล้หวยจะออกมาฝันอีก

ก็ได้มาสามหมื่นห้าอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้ ก็ได้ ก็ทำบุญอีกทำบุญที่วัดคณิกาผล

ท่านจะรู้จักเลยคนนี้มาทำบุญเลี้ยงพระทั้งวัดตลอดเลย

ก็มาฝันอีกต่อต่อเลย

หลวงพ่อทันใจหัวตะเข้ใช่ไหม

เดี๋ยวจะเจอเลขที่นั่นนะ

ห้าร้อยอ้าวในแผ่นทำบุญมีเลขสามตัว

ว้าย งวดที่สาม ห้าแสน ฮะ ห้าแสนเลยเหรอ
ก็มานั่งนึก สมัยก่อนเด็กๆเนี่ยเราเคยไปกินน้ำแข็งใส ร้านหนึ่ง
เจ้าของร้านบ้าหวยมากเลยวันนี้เอาแป้งไปโรยไปขูดไปขัด
เรากินน้ำแข็งใสกับเพื่อนห้าคนอาเจค่าเก็บตังค์อาเจค่าเก็บตังค์
ไม่เก็บ เพราะว่าคุยเรื่องหวยเพลิน เรียกตั้งยี่สิบครั้งไม่เก็บไปแล้วเว้ย
กินน้ำแข็งใสเขาไม่จ่ายตังค์แล้วเดินออกมา
ก็นึกถึงภาพนั้นเลย ว่าเฮ้ยเด็กๆเราเคยกินของเขาไม่จ่ายตังค์เนี่ย
เพราะคนนั้นบ้าหวย กรรมจะตามสนองไหมน่ะ
เพราะไปกินน้ำแข็งไม่จ่ายตังค์แล้วจะเป็นแบบเขาหรือเปล่า เขามานึก เออ เออ อืม
แล้วไปจุดธูปที่เจ้าที่บอกไม่เอาแล้วนะคะ เออไม่เอาไม่ไม่เอาหวยตั้งแต่นี้ต่อไปจะไม่ซื้อหวยแล้วค่ะ
ไม่อยากรวยแบบนี้ไม่อยากเป็นนักการพนัน
ไม่อยากเป็นนักบ้าหวยแบบคนที่ที่เด็กๆไปกินของเขาแล้วไม่จ่ายตังค์เขา
อยากจะรวยรวยแบบไหนก็ได้รวยแบบที่ใช้กำลังตัวเองสู้ด้วยตัวเอง
จะเหนื่อยแค่ไหนก็ไม่ว่าแต่ขอหน่วยแบบทำมาหากิน ในฝันพูดอย่างนี้ด้วยนะ ไม่เอาหวย
ไม่เอาหวย มาอีกไหมก็มาอีก แต่ก็ไม่ซื้อเห็นเลขด้วยแต่ไม่ซื้อ มาอีก
ไม่ซื้อจริงๆ พอไม่ซื้อจริงๆจากนั้น เลย อืม หัก ดิบเลย
ใช่ค่ะจากนั้นจริงๆเลยไปสัก ไม่ถึงสองปี ไม่ถึงสองปี
มีเพื่อนคนนึงเล้งทำไมไม่ดูหมอดูบ้างเป็นคนไม่ชอบดูหมอดูด้วย
ทำไมพี่เร่งลองหน่อยสิ ไปเหรอ ไปก็ไปเขาก็พาไป
พอเขาดูดูเสร็จว่าพี่ พี่ไม่มีโรคนะ ใช่ไหมบอกมีค่ะ
ตอนนั้นมีเลี้ยงอยู่นะก็ไม่อยากให้เขารู้เพราะพ่อแม่พ่อแม่ผู้ปกครองเซ็นฟรังไปด้วยกันหมด
มีค่ะ พี่ พี่ไม่มีมดลูกหรือเปล่าบอกก็มีค่ะ
แต่ดวงพี่ไม่มีลูกอะแล้วพี่จะมีลูกได้ยังไง อืม
บอกมีนี่คะก็มีคนหนึ่งเรียนอยู่เซนฟังไงคะไปให้คนอื่นได้ยินได้ไง
ก็มีค่ะ พี่มาลองหนูหรือเปล่า อุ้ย
พี่ต้องบอกหนูตรงนะถ้าหนูดูให้พี่ถ้าพี่ไม่พูดตรงเนี่ย
หนูก็จะดูต่อให้พี่ไม่ได้ อืม
พี่แม่ป้าเล้งก็เลยให้เพื่อนออกไปก่อนแล้วคุยกันสองคน
พี่ยอมรับมาว่าพี่ไม่มีใช่ไหมเพราะดวงพี่เป็นดวงลัคนาหกตัว
เป็นดวงที่ทำมาค้าขึ้นไปไหนมีแต่คนรักแต่พี่จะไม่มีลูก
เราก็บอกใช่ จากนี้เป็นต้นไปถึง พี่ออกจากหนูไปไม่เกินปีหน้า
พี่จะมีเงินเป็นร้อยล้าน ฮะ แล้วตอนที่วันที่ไปดูมีเงินเท่าไหร่คะ
มีอยู่ไม่ถึงล้านเลย อืมหลักแสนเมื่อก่อนก็เยอะละนะ หลักแสน
เราบอกโอ้ถ้ามีจริงๆจะขอบคุณจะมาสมนาคุณเลยเนี่ย
เราก็บอกแต่ไปหาอีกทีไม่เจอเขาละยายไปไหนไม่รู้เลยว่าไปอยู่รัสเซีย
ไม่ได้อยู่กับพวกเราแต่เก่งคนนี้ แล้ว ก็เสร็จแล้วก็อืมอืม

คือได้ยังไงอะมีคนหนึ่งเอาเสื้อจากฟิลิปปินส์
ก็มาส่งป้าเล้งตัวละสามร้อยห้าสิบเป็นคนฟิลิปปินส์ที่พูดไทยได้นิดๆหน่อยๆ
ปรากฏว่าซื้อสามร้อยสิบขายได้ตัวละแปดร้อย
ครึ่งกว่าเท่ากว่า วางไว้แป๊บเดียวมีคนมาซื้อเลย
แป๊บเดียวมีคนมาซื้อจากสั่งเป็นสิบยี่สิบเป็นร้อยเป็นพันตัว
วันหนึ่งขายเสื้อพันตัวกำไรห้าร้อยบาทมดดำได้เท่าไหร่อะ
จากนั้นก็เริ่มมีแอร์โฮสเตสเอาของมาให้ขายมาเองละ
เริ่มมาแบบวันหนึ่งเมื่อก่อนเป็นถุงพลาสติกก๊อบแก๊บใบใหญ่ๆที่เขาใส่ของเงี้ย
แบงค์เนี่ยใส่อย่างนี้เต็มถุงอย่างนี้

สดไม่มีบัตรเครดิตสมัยก่อน
เล้งแต่เขาบอกว่าหมอดูเคยบอกว่าดวงป้าเล้งเนี่ยมีดวงการพนัน

คนที่ดูว่ารวยเนี่ยล่ะ ก็บอกว่ามีดวงการพนัน
ป้าเล้งถามว่าเล่นการพนันไหมไม่ชอบเล่นไม่เป็น อืม
มองหกเป็นเก้าเก้าเป็นหกณวันหนึ่งไปกับพี่ชายไปฮ่องกง
พี่ชายคนนี้ไปฮ่องกงบอกแวะมาเก๊าหน่อยบอก ไปทำไมอะ อืม
เราก็ยังเด็กๆไปหมาเก้าก็ไป เออพอไปหมาเก้าเสร็จพี่ชายก็เล่นเล่นเสร็จ
อ้าว จะมาหาของไปขายเอาเงินเล่นขายของนี่จะมาเล่นการพนัน เสียไปเกือบหมด เออ
แล้วบอกเฮียลุกขึ้นมา แล้วก็ไม่เป็นไรทำไมเดี๋ยวฉันลงไปนั่งเล่นให้เอง
เมื่อกี้ยืนดูเขาบวกยังไงบวกยังไงอืมก็ลงไปนั่งเล่นไม่เป็นก็เล่นเล่นเล่น
แป๊บเดียวได้ทุนได้ทุนคืนยังเฮีย เฮียได้ทุนคืนยัง เขาบอกได้ละ
พอได้ปั๊บหยิบปั๊บเลิกเลยลุกเลย
จากที่เสียอยู่ แต่ก็จะไปเอากำไรไม่เอา
ไม่เอา เพราะเราไม่ได้จะมาเล่น แล้วตั้งแต่นั้นเราก็ไม่เคยเล่นอีกเลยการพนัน ฮะ อ่า
จริงเล่นไม่เป็นหรอก บวกก็ไม่ค่อยถูกแล้วโลกพวกนี้เพราะเป็นแม่ไม่เคย
ครับถามอย่างนี้ฮะจากในความฝันที่เมื่อกี้นี้เล่าให้เราฟังนะฮะ

คือจริงไม่ใช่เราจะหาเขาเจอนะคะ
เราก็งมงายไม่ได้นะวันหนึ่งเรามีความทุกข์
หรืออะไรอย่างเงี้ยหรือบางที

แบบว่า อะอย่าง
บางทีเราทุกข์มากอย่างเรื่องสุดท้ายที่เราทุกข์มากเนี่ย

ระหว่างที่สวดมนต์ไปเราก็อธิษฐานเล่า
เล่าทุกอย่างที่เรามีความทุกข์ให้ท่านฟัง
ให้ใครฟัง ให้พระ พระพุทธรูป ให้พระ ที่บ้าน

ป้าเล้งก็จะนั่งสวดมนต์แล้วก็

สัก ไม่นาน
เรื่องที่เกิดก็จะคลาย

วันหนึ่งเมื่อถึงวาระและโอกาส

ธุรกิจนี้ เข้ามากระซิบข้างหูอีกป่ะฮะ
มาค่ะมาแบบพูดแป๊บแล้วหายไป

ไม่ใช่ว่าเราอยากจะเจอแล้วได้เจอ

แม้กระทั่งเรื่องห้ามซื้อขายบ้านกับพนักงาน

ใช่ก็มีอยู่วันหนึ่งมีพนักงานคนหนึ่งจนจังเลย
แล้วก็ไม่อยากให้พนักงานออก

แล้วก็ถึงรุ่นลูกรุ่นหลานน่าจะไม่มีปัญหา

จะซื้อเราก็นึกว่าจะซื้อบ้านให้หลังหนึ่งสามล้านกว่า

ก็เงินสามล้านกว่าสำหรับเรามันไม่ใช่เรื่องใหญ่
ก็ซื้อแล้วไม่ต้องมีดอกแล้วกัน
ไปดูมาแล้วเดี๋ยวจะไปโอนให้

ก็มีฝันอันนี้ฝันขึ้นมา
เริ่มประวัติเก่าๆบ้านเขาแล้วเหรอ
บ้านนี้เป็นบ้านที่ไม่ซื่อตรง
ก็เคยเจอเป็นหนี้ใครก็ไม่จ่าย แล้วก็เป็นนักเลงที่สามารถด่าให้เราอายได้ อืม
เราลืมแล้วเหรอ ตื่นขึ้นมาสะดุ้ง
พอตื่นขึ้นมาสะดุ้งขึ้นมา วันนั้นตื่นประมาณตีสี่สะดุ้ง
เอาเครื่องคิดเลขมานั่งคิด ตอนจะให้เขาไม่ได้คิดจริงๆ อืม
เงินเดือนเขาแค่หมื่นแปดเราจะซื้อบ้านเขาสามล้านห้า
จะผ่อนกูเท่าไหร่วะ แล้วอีกจนเราตายก็ยังไม่หมด
แล้วจะผ่อนเดือนเท่าไหร่เขาก็ต้องกิน ใช่ไหมต้องกินต้องใช้
เอาว่าไม่ต้องเอาดอก ผ่อนเดือนหนึ่งห้าพัน
เขาต้องกินอย่างน้อยหมื่นสามอ้าว โอ้โหห้าพันสามล้าน
กูก็บ้านะไป ซื้อให้เขา จะให้เขาได้ไง ให้ เขาไปได้ไง
กูบ้าเปล่าแล้วมันไม่ใช่ว่าอยู่กับเรามานาน
ถ้าอยู่กับเรามานานเราให้นะผ่อนครึ่งให้ครึ่งจริงเด็กในบ้านทุกคนจะรู้
อืม ไปไม่เอาละ เดี๋ยวก็หยิบโฉนดมาคืนเขา
ซื้อบ้านให้ลูกน้องเนี่ยโอนชื่อให้เขานะไม่ได้โอนชื่อเรา
แต่เราเก็บโฉนดถ้าเขาผ่อนจริงลูกน้องกระบดไม่ผ่อนก็ต้องเป็นของมันถูกต้องไหม
เราก็ไม่ได้คิดอะไรแต่นี่ก็ทำแบบนั้นคิดจะทำก็เตรียมแคชเชียร์เช็คแล้ว อืม
พอตอนเช้าเราก็ไปเล่าให้สมุบัญชีใช่ไหม สงสัยจะไม่กล้าซื้อให้เขาละ
เก็บแคชเชียร์เช็คนะทำไมอะเมื่อคืนฝันน่ะ
ฝันว่าลืมอดีตเด็กคนนี้แล้วเหรอบ้านเด็กคนนี้ไม่ซื่อตรงเลยนะ
เอาไปเนี่ยเดี๋ยวจะช้ำช้ำใจทีหลังที่ให้เขา
ไอ้เด็กสมุดเจ๊ บอกเออฉันก็ลืมเล่าให้เธอฟัง
เด็กบ้านฉันอยู่ใกล้ใกล้บ้านเขาบ้านเขานักเลงมากเลย
พอใครทวงตังค์เขาด่าอย่าเลยแต่ฉันว่ารุ่นหลานแล้วอะ
มันน่าจะหมดจากส่วนนั้นไปโอ้โหพอบอกเราไม่ซื้อให้ ฮะ
มันวุบขึ้นมาว่าเราเดี๋ยวนั้นแบบเหมือนที่เราเคยเห็นตอนเด็ก

เหมือนเป้บอกตานี่โชคดีนะเนี่ยถ้าให้เขาไปแล้วมดดำนึกออกไหม
ถ้าป้าเล้งให้ไปสักหกเดือนเขาผ่อน
พอหกเดือนเขาไม่ผ่อนเขาจะอยู่
แล้วเราไปไล่เขาออกเขาด่าเราอย่างนั้นเรา ทำ ด่า สิ

ก็โชคดีไปที่ยังไม่ต้องนั่น
ครั้งหนึ่งเราจำกันได้ว่าเราปิดสนามบินดอนเมือง
ธุรกิจตรงนั้นก็ต้องเริ่มซบเซาลง
ก็ยังขายได้แต่ว่า รถมันวิ่งแบบ
เป็นป่าช้าเลยในวิภาดีไม่มีรถเลยอะ
จาก ติดยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่เคยขาดเลย

โอ้เศร้าเครียด

เฮ้ยพรุ่งนี้จะมีคนมานะ

จะมีธุรกิจใหม่ เห็นหน้าไหมว่าเป็นใครที่มาบอก

บางทีก็พูดลอยๆได้ยินเสียง
แล้วแล้วเวลาเห็นหน้าท่านนะครับบางทีเป็น

เขาบอกต้องไปเช่าที่นี่เราก็ไปวัดแขกไป

ที่ฝันครั้งแรกแบบนี้เลยเนี่ย

เล้งคิดว่าใช่พระสังกระจายไหม?

ไม่ได้ชัดมาแต่ละครั้ง

บางครั้งก็มีเสียงกระซิบอย่างงวดหลังสุดที่
ป้าเล้งมีความทุกข์ที่สุดครั้งสุดท้าย
ที่มีคดีความกัน ท่านก็มากระซิบ

ใช่ค่ะ ท่านก็มาบอกว่า
ถ้าสมมุติวันนั้นเสียงกระซิบ
หรือถ้าเขาเป็นเทวดาองค์ไหนหรือเปล่าก็ไม่รู้ล่ะ
ไม่มากระซิบ ป้าเล้งก็ยังจะตัดใจให้เขาเจ็ดร้อยกว่าล้านไม่ได้